ยังมีสถานที่ศักดิ์สิทธิ์แล้วก็มีวัดให้คุณผู้ชมนั้นได้ไปกราบไหว้บูชากันด้วย
วัดศรีนวรัฐเป็นชุมนุมต้นตะเคียน ชุมนุมต้นตะเคียน
ไม่ได้มีต้นเดียวไงมีถึงสี่ต้นเลยที่นี่เนี่ยนะ
ชาวบ้านเขาบอกว่าให้โชคให้ลาบกันมาหลายต่อหลายงวดแล้ว
แต่ว่าวันนี้เนี่ยนอกเหนือจากเรื่องของโชคลาภแล้ว
เราจะพาไปดูวิธีการขอยังไงให้ได้โชคให้ได้ลาบกันค่ะ
อยากรู้ จังเลยค่ะ ไป กันเลยวัด ศรีนวรัฐอำเภอสันป่าตองจังหวัดเชียงใหม่นะคะ
หลังจากที่เรานำเสนอกันไปแล้วว่าชุมนุมต้นตะเคียนทองที่มีสี่ต้น
ที่ชาวบ้านเขาขุดพบในลำน้ำแม่ขาน
จนในที่สุดเนี่ยค่ะก็มีคนมากราบไหว้มาขอโชคขอลาบและสมหวังกันไป
หลายต่อหลายรายตอนนี้นะคะต้นตะเคียนเนี่ยเป็นสีขาวโพลนแบบนี้แหละค่ะ
โอ้โหขาวโพนเลยทีเดียว ใช่ค่ะ
ซึ่งชาวบ้านนี่แหละค่ะเขาก็จะนำแป้งไปถูไปขอ
แล้วก็นำผ้าแพร่ผ้าเจ็ดสีมาผูก
รวมไปถึงซื้อหุ่นตุ๊กตาผู้หญิงขนาดเท่าคนจริงเลยนะ
เขาบอกแบบนี้แล้วก็เป็นหุ่นที่แต่งชุดไทยอายุทยา
มายืนถึงสี่นางแบบนี้ค่ะ
แล้วก็คือสี่นางเนี่ยก็เปรียบเสมือนเป็นตัวแทนของเจ้าแม่ตะเคียนนั่นเองนะคะ
ก็จะมีเจ้าแม่ศรีสุวรรณเจ้าแม่ศรีสังวานเจ้าแม่ปารตีแล้วก็เจ้าแม่ศรีสุดานะคะ
แต่ที่เยอะสุดเลยเนี่ยก็คือการแก้บนในเครื่องสำอาง
เห็นไหมเมื่อสักครู่เนี่ยมีแป้งมีอะไรต่าง
มีมัสคาร่ามีลิปสติกมีครีมอะไรอย่างนี้เยอะเลยนะคะ
ชาวบ้านเนี่ยเขานิยมมาขอแล้วก็มาแก้บนกันไป
แล้วก็ทิศทางลักษณะการถูต้นตะเคียนอะไรอย่างนี้
ชาวบ้านเขาก็บอกกับผู้สื่อข่าวของเรา
ว่าจริงแล้วมันต้องถูให้ถูกต้องนะคุณ
ไม่ใช่ว่าไปถูสุ่มสี่สุ่มห้าแล้วจะเจอจะได้นะ
ก็แสดงว่ามีคนที่ทำแบบนี้แล้วได้
ขณะที่บางคนมาขอขอแล้วไม่ได้กลับไป

ว่าเขามีวิธีมีเคล็ดลับในการถูยังไงบ้างนะคะ
ชาวบ้านผู้มีประสบการณ์ก็เล่าให้กับเราฟัง

บอกว่าขั้นตอนแรกเนี่ยคุณต้องไปไหว้หุ่นเจ้าแม่ตามชื่อก่อน
แบบจะขอเจ้าแม่นะคะเพื่อจะทำการขอโชค
หลังจากนั้นใช้มือถูที่ต้นตะเคียน

คุณจะมาใช้นิ้วสองนิ้วถูไม่ได้
คุณดูคุณดูคุณพี่เขาทำยังไง

เอาทั้งมือนี่แหละคุณถูค่ะถูไปถูมา
อย่าถูวนนะถูวนมันจะไม่ได้มันต้องถูซ้ายขวา

ถูกต้องถูซ้ายถูขวาถูซ้ายถูขวาคุณ
ถูขึ้นถูลงถูวนวงกลมไม่เจอหรอก
เลขมันเคลื่อนมันเพี้ยนมันหมุนมันอะไรมันไม่ได้

ใช้โทรศัพท์มือถือถ่ายรูปมันจะเห็นชัดกว่า
ยิ่งถ้าเป็นกล้องที่แบบว่าความละเอียดพิกเซลสูงแล้วก็มันจะยิ่งชัดว่างั้นเถอะ
มากเลยอันนี้ชาวบ้านผู้มีประสบการณ์เนี่ยเขาบอกเล่าให้เราฟังนะคุณนะ
จริงแล้วก็นำมาเล่าสู่กันฟังเป็นเคล็ดลับของแต่ละคนขำเท่านั้นเองนะคะ
ก็ย้ำคุณผู้ชมกันอีกครั้งดังตรงนี้ว่า
ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ

ความเชื่อส่วนบุคคลนะที่คุณพี่เขามีวิธีของเขา
ก็เลยบอกกล่าวกับผู้สื่อข่าวของ เราเราก็นำมาเสนอดูนะ ต้องต้องรีบไป พระแม่
อย่างมงายก็แล้วกันนะใครตาดีได้ตาร้ายเสียก็ว่ากัน

ถูกันจนมือเปื่อยเสี้ยนตำก็แล้วกัน นะคะ

ถ้าดิฉันได้รู้ข่าวนี้ก่อนนี่จะไปนะ

นี่ไงดูอย่างนี้

ฟึดฟึดฟึดฟึดฟึดอุ้ยเซียน
ถูเบาแล้วก็ใช้โทรศัพท์ส่อง แล้วก็ถ่ายมา แป้งก็เยอะ

ก็ขึ้นอยู่กับความละเอียดของกล้องด้วยนะ

กล้องดีเนี่ยนะความละเอียดสูงแล้วก็มันจะยิ่งเห็นชัด
เห็น ชัดนะเออก็เป็นวิธีการแหละเขาว่า อย่างนั้น เอ้า
แต่ก็อย่าไปงมงายกันมากมายแล้วกัน
จากผู้มีประสบการณ์เขาบอกต่อกันมา